ความคืบหน้าคดีที่วัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
คนถูกยิงหลังจากเดินทางกลับจากไปดูคอนเสิร์ต
นะคะหนึ่งคนเสียชีวิตหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บ
คนที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิด
ซึ่งเป็นคนก่อเหตุหนึ่งคนเป็นมือยิง
อ้วนผอมจอมซ่าคนหนึ่งลักษณะผอมๆหน่อยคนหนึ่งอ้วนท้วนหน่อยนะคะอ่าเนี่ยค่ะอ่า
คนนี้ถูกควบคุมตัวไปแล้วนะคะ
อยู่ในระหว่างการสอบสวนอยู่นะคะ
แต่มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ถูกเปิดเผยมาออกจากญาติ
ของน้องที่ได้รับบาดเจ็บบอกว่าตอนนี้
น้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ยังไม่รู้เลยนะ
ว่าเพื่อนเสียชีวิตไปแล้วนี่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะที่ตลาดคลองเตยซอยแปดถนน
สุนทรโกสาคลองเตยกรุงเทพนี้นะคะ

ชื่อว่านายอธิชาติศรีหัวโทนอายุสิบเจ็ดปีถูกยิงที่เบ้าตานะคะ
อีกหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ชื่อว่านายกุลชาติแซ่ลี
หลังเกิดเหตุตำรวจสอนอท่าเรือควบคุมตัวผู้ก่อเหตุสองคนไว้ได้นะคะ
ชื่อว่านายจตุรงมีโสภาและนายธันวาบุญภาษณ์
ผู้ต้องหาทั้งสองคนยังคงให้การปฏิเสธ อยู่นะคะ
บอกว่าเป็นการป้องกันตัวและจะขอให้การในชั้นศาล
พนักงานสอบสวนก็เลยนำตัวไปขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้ฝากขัง
ค้านการประกันตัวด้วยเพราะว่าอัตราโทษค่อนข้างสูง
เดี๋ยวผู้ต้องหาจะหลบหนีถ้าปล่อยตัวออกไปเนี่ยนะคะ
นายสุรศักดิ์แซ่ลีอายุสี่สิบเก้าปี
ลุงของนายกุลชาติแซ่ลีหรือว่าน้องฟินผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
เปิดเผยว่าช่วงเกิดเหตุอยู่ที่บ้านบ้านอยู่ตลาดคลองเตยซอยแปดนั่นแหละ
เมื่อทราบข่าวว่าหลานชายถูกยิงรีบออกไปดูตกใจมาก
สโมสรการท่าเรืออยู่ไม่ไกลจากบ้านก็เลยไม่ได้เป็นห่วงมาก
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงวัยรุ่นกระทบกระทั่งกันแล้วก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้น
เด็กทั้งหมดน่าจะพยายามออกจากงานแล้วก็เดินเข้ามาในซอยแปด
มาเอารถจักรยานยนต์ของตัวเองแล้วก็ถูกยิง
ตอนนั้นหลานชายอาการน่าเป็นห่วงนะคะโดยยืนยันว่ากลุ่มเด็กทั้งหมด
ไม่เคยมีเรื่องกับใครเป็นเด็กที่เรียนดีมาตลอด
แต่มาถูกทั้งสองฝ่ายซึ่งมีเรื่องกันลักษณะคล้ายกับถูกลูกหลง
แล้วก็ยืนยันว่าน้องทุกคนหลานทุกคนไม่เคยรู้จักผู้ที่ยิงเลย

ใช่เพื่อจะกลับบ้าน แล้วมันมีเด็กผู้หญิงด้วย
เราไม่ได้หาเรื่องใครอยู่แล้วเพราะเด็กมสามมสี่เองตัวเล็กใช่ไหม
คือคุณยิงกับคุณไม่ได้มองเลย
ความคืบหน้าทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกสมบัติแก่นวิจิตร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลท่าเรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวค่ะ
บอกว่าตอนนี้เองนะคะตำรวจชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
หลักฐานเพิ่มเติมประกอบกับต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพิ่มเติมในหลายจุดว่านอกจากสองคนนี้แล้วที่ควบคุมตัวได้
เพราะมันชัดเจนในกล้องวงจรปิดว่าเป็นคนยิง
ยังมีผู้ร่วมก่อเหตุอื่นอีกหรือเปล่า
ก็จะเรียกตัวผู้ที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดทั้งหมด

ที่เขาอยู่หน้าซอยกับท้ายซอยมาสอบสวนเพิ่มเติม
หากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิด
จะดำเนินคดีทั้งหมดค่ะ